คุณผู้ชมคะข่าวเที่ยงไทยรัฐช่วงนี้มาดูเรื่องของ
รถบรรทุกพลุดอกไม้ไฟระเบิดกันหน่อยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางดึกที่ผ่านมาที่จังหวัดนครปฐม
ด้วยแรงระเบิดทำให้ไฟลุกไหม้
ไหม้ทั้งโกดังไหม้ทั้งบ้านพักคนงานแถวนั้น
ไหม้ทั้งรถจนได้รับความเสียหาย
แล้วเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพ
มีคนได้รับบาดเจ็บอีกเป็นสิบนะคะ
ตอนนี้ยังไม่ทราบสาเหตุของการระเบิดนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงกลางดึกที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสภโพแก้วก็ได้รับแจ้งว่ามีเหตุรถบรรทุกดอกไม้ไฟระเบิด
ที่บริษัทขนส่งสินค้าแห่งหนึ่งถนนพุทธมนตรสายสี่
ที่ตำบลกระทุ่มล้มอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม
ทีนี้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัย
ก็ต้องเร่งเข้าไปเพื่อช่วยดับไฟก่อนนะคะ
จุดที่เกิดเหตุเป็นลูกพ่วงของรถบรรทุกจอดอยู่
แล้วคุณทัศนัยคุณผู้ชมดูสิคะไฟลุกท่วมแบบนี้เลย
แล้วพอมันติดจากที่รถแล้วก็ลามไปยังโกดังค่ะ
เบื้องต้นทราบว่ามีคนโดนไฟลวกโดนกระจกบาดได้รับบาดเจ็บเนี่ยสิบเอ็ดราย
แล้วใน สิบเอ็ด รายสาหัส สอง รายนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยกู้ชีพก็ต้องช่วยปฐมพยาบาล
แล้วก็ส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลหลายแห่ง
ส่วนเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ใช้เวลาชั่วโมงกว่าค่ะ
ถึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
จากการตรวจสอบโกดังก็ถูกไฟไหม้เสียหายทั้งหมด ยี่สิบ ห้อง
รถกระบะเสียหายหนึ่งคันรวมถึงห้องพักคนงานสิบห้อง
ตอนที่เจ้าหน้าที่เขาไปดูที่โกดังค่ะ
ไปเจอศพของผู้เสียชีวิตเป็นผู้หญิงหนึ่งศพนะคะ
คือนางสาวกรณิกาตาคอนบุรีอายุ สามสิบห้า ปีค่ะ
อยู่ในสภาพคือนอนคว่ำหน้าแล้วก็โดนไฟไหม้ขาขวาขาด
ก็ต้องส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลสามพราน
โดยคนขับรถบรรทุกสิบล้อนายสำเนาเมฆสุดเนี่ยนะคะ

ตัวคนขับรถบรรทุกเขานอนหลับอยู่ในรถ
ห่างจากจุดที่เกิดเหตุสักประมาณสามสิบเมตร
ตอนนอนอยู่ได้ยินเสียงเป็นเสียงแบบเปรี้ยดังขึ้น
แต่พอตื่นขึ้นมาเห็นว่าไฟมันลุกไหม้แล้วค่ะ

หลังจากนั้นโอ้โหเสียงระเบิดตามมาค่ะคุณผู้ชม

ด้านตำรวจก็ไปตรวจสอบทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
มีคนเอาดอกไม้ไฟมาฝากส่ง ยี่สิบ กล่อง
คือจะให้ส่งไปที่จังหวัดเชียงใหม่
แล้วจู่เนี่ยมันเกิดเหตุระเบิดขึ้นในดอกไม้ไฟพวกนี้นี่แหละค่ะ
ซึ่งก็จะต้องมีการประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ตำรวจภูทรภาคเจ็ดเข้ามาตรวจสอบ
หาสาเหตุที่แท้จริงของการระเบิดครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ช่วงนี้ก็ใกล้ลอยกระทงก็จะมีเรื่องของผู้ดอกไม้ไฟ
ทำออกมาจำหน่ายกันเยอะระวังกันด้วยนะฮะ
โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนนะครับ